มาดูความสูญเสียของครอบครัวนี้ค่ะ
คุณป้ากับหลานชายอายุสิบขวบ
ก็ไปหาปลาจะมาทำมือค่ำกินกันในครอบครัวค่ะ
หายไปนานผิดปกติทางบ้านก็ออกตามหา
แต่ปรากฏว่าไปเจอจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะแหมต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ

ช่วงเย็นที่สระน้ำท้ายหมู่บ้านหนองประดุก

คุณป้าวันดีอายุสี่สิบห้าปี
กับน้องนัทเป็นหลานชายอายุสิบขวบ

ไปหาปลาจะเอามาทำกับข้าวมื้อเย็น

สุดท้ายเนี่ยเขาไปเจอว่าจมน้ำเสียชีวิตทั้งคู่ วันนี้ผู้สื่อข่าวไปที่วัดหนองประดุกค่ะทางครอบครัวเนี่ยจัดงานศพให้กับทั้งคู่ ซึ่งบรรยากาศ
ความโศกเศร้านะคะคุณไพรซึ่งเป็นน้องชายของคุณป้าวันดี
แล้วก็เป็นคุณพ่อของน้องนัทบอกว่า
เมื่อวานนี้พี่สาวกับลูกชายคนสุดท้อง
ก็ชวนกันไปหาปลาจะเอามาทำกับข้าว
เขาก็ทำกันเป็นประจำเป็นวิถีชาวบ้าน ครับ

สระเนี่ยกว้างประมาณยี่สิบเมตรลึกประมาณสามสี่เมตรค่ะ
พอไปถึงเนี่ยมันรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วแหละ
เพราะว่าเห็นรองเท้าวางอยู่แต่ไม่เจอตัวใจก็ไม่ค่อยดี
ก็คิดว่าทั้งสองคนจะจมน้ำแน่เลย

สุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงค่ะ
ต้องสูญเสียทั้งพี่สาวแล้วก็ลูกชายไปพร้อมกันนะคะ
ส่วนสาเหตุเขาคาดว่าลูกชายน่าจะพลัดตกน้ำไปก่อน
แล้วป้าก็ลงไปช่วยแต่ทั้งคู่เนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
ก็เลยพากันจมหายกันไปทั้งคู่นะคะ
คุณแม่ของน้องนัทเนี่ยวันนี้เล่าทั้งน้ำตาบอก
คือก่อนเกิดเรื่องเนี่ยน้องนัทยังไปขอหอมแก้มยาย
ทั้งที่เขาก็ไม่เคยทำแบบนี้เลย

ไม่รู้เป็นลางสังหรณ์ของความสูญเสียในครั้งนี้หรือเปล่าค่ะ
อืมค่ะ